เอาล่ะครับคุณผู้ชมแฟนข่าวการเมือง
โดยเฉพาะแฟนข่าวพรรคประชาธิปัตย์
น่าจะเคยได้ยินบ้างกำนันเสีย
กำนันเสียเนี่ยคนดังเมืองกาล
เป็นสอสอสี่สมัย
จริงท่านเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อปี สองพันหกสิบสาม

แต่ว่าญาติบอกว่าเพิ่งจะได้เลิก
เพิ่งจะได้เลิกนะครับจัดงานศพครับ

ที่บ้านเลขที่สองแปดหนึ่งในอำเภอท่ามกา

จัดงานบำเพ็ญกุศลศพนายประชาโพธิพิพิธ
หรือกำนันเสียโอ้โหดังมาก
ดังในหมู่ของเกษตรกรโดยเฉพาะชาวไล่อ้อย
นะในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
จัดงานบำเพ็ญกุศลศพครับ
คือเขาเคยเป็นอดีตนะฮะ
อดีตสสพักประชาธิปัตย์สี่สมัย
แล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม
อายุเนี่ยนะครับรวมอายุเจ็ดสิบแปดปีครับ
ญาติและครอบครัวเพิ่งจะได้เลิกอย่างที่เบิร์ตบอก
เพิ่งจะได้เลิกที่เหมาะสมในการจัดพิธีศพดังกล่าวฮะ
ครับในงานนะครับมีภรรยาลูกหลานของกำนันเสียเป็นเจ้าภาพนะ
แล้วก็จัดพิธีศพจะจัดไปจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายน
จากนั้นจะทำพิธีเคลื่อนย้ายร่างไปยังห่วงซุ้ย

ทั้งนักการเมืองเก่าใหม่นี่ไง
นี่คุณชาดาไทเศษคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
คุณอภิษฎเวชาชีวะเพราะเป็นสสประชาธิปัตย์ไง

มีคนที่นับหน้าถือตาท่านแล้ว
ในงานในงานดูดูดูดู ชาวบ้านนักการเมือง นี่ห้องโถงเดียวนะมีอีกโถงนะอ๋อ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับประวัติของคุณประชาโพธิพิพิษ
ท่านเป็นอดีตกำนันตะบนท่าเรือพระแท่น
แล้วที่เบิร์ตบอกว่าเขาเป็นคนที่กว้างขวางในเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพราะอะไรอะ
เขาเป็นนายกสมาคมไร่อ้อยเขตเจ็ด ดูแลชาวไร่อ้อยหลายจังหวัดนะครับ
ตรงนั้นปลูกอ้อยกันทั้งนั้นมีฐานมวลชนเยอะครับ
ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสสี่สมัยไม่ธรรมดา
จากนั้นเธอถูกดำเนินคดีครับข้อหาอะไรอะก็มีหัวประมูล
มีการบุกลุกที่ดินแล้วก็หนีคดีไปต่างประเทศครับ
กระทั่งครอบครัวและญาติแจ้งว่ากำนันเสียนะครับเสียชีวิตแล้ว
ก็นี่ครับมีการจัดพิธีศพขึ้นขึ้นนะครับ
ก็ท่านเสียปีหกสามนะครับเพิ่งจัดงานศพเมื่อวานนี้ครับ ครับ